เวลาแล้วตลอดกินรออยู่จะพาไปกินผัดไทยโบราณย่านนทบุรี
เขาบอกเส้นเหนียวนุ่มน้ำซอสเจ้มจน
มันซึมลึกเข้าไปในเส้นอร่อยเด็ด
กับร้านนี้ผัดไทยโบราณแม่ขวัญเรือนสาขาสอง
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของตล
อดกิน สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ
เป็นเจ้าของร้านผัดไทยโบราณแม่ขวัญเรือนค่ะ
ชื่อก๊อฟนะครับ เป็นผู้จัดการครับผม
ที่ร้านของเรานะครับมีผัดไทยทั้งหมดสามชนิดนะฮะ
มีผัดไทยโบราณปกตินะครับ
แล้วก็มีผัดไทยหมูสับ ผัดไทยกุ้งสด
กุ้งที่เราใช้นี่จะเป็นกุ้งขนาดกลางเลยนะฮะ
พิถีพิถันตรงที่เราต้องค่อยทำนะครับ
เพราะบางทีหัวกุ้งมันจะหลุดออกมา
เส้นที่เราทำเองแล้วก็สั่งให้โรงงานผลิตครับผม

ต่อไปเป็นผัดไทยโบราณหมูสับครับผม
แล้วก็ใส่วัตถุดิบของผัดไทยลงไปนะครับ
มีหัวหอมเต้าหู้เหลืองในกุ้งแห้ง

และเราก็ใส่หมูสับลงไป
นำลงไปผัดกับซอสของผัดไทยก่อนนะครับ
แล้วนำมาผัดลงในผัดไทยของเรา
ทำไมต้องเป็นคำว่าโบราณ

ทั้งไข่เป็ดน้ำมันหมู

ไข่เป็ดมันมีความมันของไข่แดงเยอะ
สูตรของแม่พี่ตั้งแต่สมัยพี่เป็นเด็ก

กว่าจะเป็นร้านนี้ได้ยากไหมคะ

คือเราพยายามหาที่สังกษีเก่าหาไม่ได้
อยู่วันหนึ่งขับรถกันไปก็ไปเจอที่นึงที่เขากำลังจะลื้อทิ้ง
ก็เลยไปได้สังกษีเก่ามาในราคาที่ถูก
ได้มาโดยที่แบบบังเอิญแบบได้มาค่ะ
ทุกอย่างเหมือนจัดวางไว้เลยใช่

โพนี้จากแรกๆเลยนะคะเขาไม่ล่มลื่นอย่างนี้ค่ะ
แต่พอได้เริ่มทำเริ่มมาอยู่เริ่มไหว้เริ่มศรัทธาแล้วฝัน
แล้วเวลามาทำอย่างนี้จะมาคอยแบบจะกอดเขา
จะมาคอยบอกขอนะขอให้เจอแต่สิ่งดี
ขอให้ทำอะไรก็ลาบลื่นก็จะคอยบอกท่านเนอ
ยายเลยค่ะท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ใช่ค่ะ
ทุกคนที่นี่จะต้องไปทำความเคารพท่าน
ถ้าผ่านมาหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแวะมาทานอยู่เรื่อยค่ะ
รสชาติเขาก็อร่อยนะจริงไม่ต้องปรุงเลยก็ได้

ไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกินไม่เค็มเกิน

วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทีมงานตลอดข่าว
นะคะ เดี๋ยวฝากพิกัดร้านไว้นิดนึงนะครับ
พิกัดร้านเราอยู่ที่ริมคลองบางไผ่นะครับ
นนทบุรีนั่นเองนะครับ อย่า
น่ากินน่าทาน สักสักหน่อยสักจานได้ไหมล่ะจ๊ะ จริงๆ เออวันนี้ต้องผัดไทยแล้วนะโดนใจจริงๆเลยอะใครสายเส้นๆก็น่าจะชื่นชอบถูกอกถูกใจ